เพราะว่าไปรับทำข้าวกล่องให้กับบริษัทแห่งหนึ่งหนึ่งหมื่นกล่อง
แล้วปรากฏว่าคนที่บอกว่าตอนแรกจะมารับ
ยื้อไปยื้อมาบ่ายเบียงไม่รับโทรศัพท์

แล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับผู้สื่อข่าว

วันนี้รักษาราชการแทนผู้การอุตรดิษฐ
บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่นะ
ต้องใช้คำว่าชุดใหญ่เรื่องนี้จะไม่เล็กนะ
เพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
ตั้งกรรมการชุดใหญ่คลี่คลายคดี
ว่ามันเป็นปัญหาจากว่า
คนที่ทำข้าวกล่องทำไม่ได้คุณภาพ
ผิดสัญญาสัมปทานหรือเปล่า
หรือคนที่มาให้ทำข้าวกล่องเนี่ยมา

ค่ะแสนหกพันบาทและค่า

ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่
ขึ้นมานะคะเพื่อสอบสวนเรื่องดังกล่าว

หลายคนหรือเปล่าอันนี้เนี่ยยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวนก่อน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีการแบ่งชุดการทำงานลงพื้นที่
ลงเพื่อไปเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานจากทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายผู้เสียหายก็ดีฝ่ายผู้ว่าจ้างก็ดี
อกจากนี้คุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจ
ส่งชุดสอบสวนไปที่โรงงานที่ถูกกล่าวอ้าง

หมื่นกล่องคือกะว่าจะให้เบิ้ลเหรอ?

คือไม่ใช่ไงถ้าเกิดว่ามีพนักงานเนี่ย

น้ำเนี่ยก็ต้องสี่พันขวด ขวดใช่
แต่นี่คุณมาสั่งหนึ่งหมื่นขวดค่ะ
ทีนี้นักข่าวลงไปดูบริษัทแห่งนี้นะ

เรื่องของระบบการจัดการอาหารสำหรับพนักงาน
ที่นั่นจะมีโรงอาหารมีข้าวเปล่า
แล้วก็น้ำดื่มให้ฟรีให้กับพนักงาน
ส่วนกับข้าวก็จะซื้อเองอย่างละสิบกว่าบาท
มีร้านบริการในโรงอาหาร สิบหก ร้าน
เอา เขาก็มีอยู่แล้วเขาก็มีอยู่แล้วนี่
แล้วจะสั่งทำไมนี่คือ คำถาม อานั่นสิ ค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการลงพื้นที่
เพื่อไปตรวจสอบรายละเอียดจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ผู้จัดการที่โรงงานไทโร่นะครับก็ได้รับทราบว่าทางพนักงานเนี่ยมีเพียง สี่พัน คนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นหมื่นหนึ่งจำนวนแบบที่ทางฝ่ายที่หลอกลวงเนี่ยได้ กล่าวถึงนะครับแล้วที่

ให้พนักงานทานข้าวเนี่ยเขาก็จะมีเป็น โรงอาหารครับมีร้าน
ปีแต่ว่าซื้อกับข้าวก็แล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งก็
นะคะแล้วก็มีการเรียกร้องเรื่องของค่าเสียหายบอกว่าต้องให้อีกฝั่ง
เนี่ยมาชดใช้ค่าเสียหายภายในวันที่สิบสอง
ถ้าเกิดว่าไม่มาตามนัดเนี่ย